ดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมการใช้ความรุนแรงเนอะ
ใช่ค่ะเรื่องของความรุนแรงแล้วก็เธอบอกว่าเธอโดนทำร้าย
อยู่หน้าคอนโดแถวบางบัวทองนนทบุรี
ทีนี้พอนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
อ้าวปรากฏว่าได้รู้ความจริงที่เธอพูดน่ะไม่ใช่
เธอไม่ได้โดนทำร้ายแต่เธอน่ะเป็นคนรุมทำร้ายคนอื่นนะคะ
เดี๋ยวดูคลิปกันหน่อยดีไหมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คอนโดค่ะ
แล้วก็มีคนเจ็บเหมือนกับโดนรุมอยู่อะค่ะ
ใครเป็นใครใครทำอะไรบ้างไม่รู้เลยนะเนี่ย

คือเรื่องนี้เนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่นี่แหละแล้วเราไปเจอสองคน
เราเรียกเป็นชื่อสมมุติละกันคนหนึ่งชื่อฝนคนหนึ่งชื่อมิ้ว
เขามาจากประเทศเพื่อนบ้านก็เข้ามาทำงานในบ้านเรา
แล้วสองคนเนี่ยนะฝนกับมิ้วน่ะเล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าภาพในคลิปที่แชร์กันน่ะจริงฝ่ายที่ถูกรุมทำร้ายจนไปนอนกองกับพื้นเนี่ย
คือพวกเราทั้งสองคนไม่ใช่ฝั่งผู้หญิงฝั่งนั้นที่เขาให้ข่าว
แล้วแปลกใจทำไมเขาไปให้ข่าวแบบนั้นว่าเขาถูกทำร้าย
ทั้งที่จริงพี่พวกหนูสองคนนั่นแหละที่โดน
แต่ตอนนั้นน่ะหนูยังไม่ได้ไปแจ้งความไงเพราะหนูก็เห็นว่าหนูกับเขาอะ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันเอ้าเหรอเพราะอะไรล่ะทำงานที่เดียวกันที่ร้านอาหารที่เดียวกันค่ะ
เราก็เลยถามทั้งฝนทั้งมิ้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันเกิดมาจาก เรียก เป็นชื่อสมมุติเหมือนกันส้มเรื่องของเรื่อง
ส้มเนี่ยเป็นนักร้องอยู่ที่ร้านอาหารโดนเจ้าของร้านเนี่ยไล่ออก
เพราะว่าส้มไปแสดงอาการไม่ดีกับแขกที่มากินที่ร้าน
แล้วส้มเนี่ยก็เลยพานมาโกรธว่าอ้าวทำไมมาไล่ฉันออกคนเดียวอะ
ก็ไม่พอใจค่ะพาพวกมาเคาะห้องเรียกค่ะเรียกฝนกับมิ้วเนี่ยไปคุย
แล้วก็มีการมารุมทำร้ายตามภาพในคลิปนี่แหละ ไม่พอใจที่โดนไล่ออก
ทีนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการไปแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุก็คือส้มมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะมันกลับตาลปัตรใช่ไหม
ตอนแรกอีกฝั่งไปให้ข่าวบอกว่าพวกเธอถูกทำร้ายแต่สุดท้ายกลายเป็นจริงๆไปทำร้ายเขา
ไปรุมทำร้ายคนอื่น เออ นี่แหละค่ะเดี๋ยวรอตำรวจนะคะ
แล้วก็ปล่อยให้เป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ